สอบกันหลายพื้นที่เลยแหมไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ไหนก่อนดี
เดี๋ยวพาไปดูที่นี่ก่อนละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะที่แห่งนี้
จ้องกันให้ดี ดูกันให้ดีคือเขามีการทำพิธีเป็นการทำพิธีตั้งเรือนไทย แล้วก็มีนางรำเนี่ยสิบหกคนมารำบวงสรวงถวายเจ้าแม่ทิพย์เกสรขอเลขเด็ดค่ะเชื่อกันนะว่าเจ้าแม่ทิพย์เกสรเนี่ยสิงสถิตที่ต้นยางนาต้นยาวประมาณสี่เมตรอ่าฮะ เส้นผ่านศูนย์กลางแปดสิบเซนติเมตรที่โค่นที่มันล้ม
แล้วแล้วก็กลับมายืนต้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เจ้าของที่นาก็คือนางบุญล้อมงาสารอายุหกสิบสี่ปีเนี่ยนะคะให้รถแบ็คโฮที่ปรับที่นาเนี่ย
โค้นต้นยางนาแล้วปรากฏว่ามีคนถูกรางวัลมาแล้วสองงวด
เหตุการณ์นี้เขาทำพิธีกันที่ร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชม
เป็นที่ทุ่งนาอยู่ริมถนนคอนกรีตด้านทิศตะวันตก
ที่บ้านดงเกลือหมู่สิบตำบลคุเมือง ตอนที่พระ ไป
ไปดูให้เห็นกับตาเนี่ยพระบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องงมงายนะ
แต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเออพระท่านบอกแบบนี้
อันนี้ก็เป็นชาวบ้านที่มาอยู่ในพิธีนะคะร่วมกันทำพิธีตั้งเรือนไทยนั่นเองนะคะ
ครับ อะเดี๋ยวไปดูต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชม
พาไปที่โคราชที่โคราชเนี่ยนะคะชาวบ้านไผ่นกเขา
ตำบลหลุงประดู่ที่อำเภอห้วยแถลงเนี่ยเขาไปเจอต้นตะเคียนยักษ์
แล้วต้นตะเคียนนี้มันยาวมากนะมันยาวประมาณสิบสี่เมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยประมาณเมตรหนึ่ง
ไปเจอขณะที่กำลังขุดลอกลำห้วยหลังวัดท้ายหมู่บ้าน
ตั้งแต่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะแล้วต้นตะเคียนเนี่ยจมอยู่ใต้ลำห้วย
ความลึกแปดเมตรชาวบ้านเขารู้ข่าวรีบมากันเลยค่ะ
ดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้บูชาเอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกมาผูกตามความเชื่อ
เพราะว่าเขาเชื่อว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยสิงสถิตอยู่ ดูสิ
ตะเคียนสีน้ำตาลกลายเป็นสีขาวเพราะคนเอาแป้งมาทาถู
ทาถูหวังจะได้เลขแล้วก็นำไปเสี่ยงโชค
ชาวบ้านที่เขาไปลงแป้งถูต้นตะเคียนเนี่ยเขาก็ได้เลขมาด้วยนะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็แอบไปกระซิบถามบอกในเธอ
จะได้บอกแฟนข่าวเที่ยงไทยรัฐที่กำลังดูอยู่แล้วคนที่เขาไปถูเลขมา
เขาก็เลยบอกบอกว่าได้หกห้าสี่มาอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณ
เพราะมันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ครับอ้าวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ
ที่วัดใหม่โคกมรุมที่ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองครับ
ชาวบ้านเดินทางไปขอโชคขอลาบเจ้าโทนแมวเพศผู้ตัวใหญ่เนี่ยนะฮะ
สีดำขาวอายุประมาณสามปีที่ชอบนอนตามแผงสลากินแบ่งรัฐบาลของแม่ค้า
ที่เอามาวางขายหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าโทนเนี่ย
เขาก็ชอบไปนอนทับสลากที่แผงไหนแล้วพอนักเสี่ยงโชคซื้อสลากแผงนั้น
มักจะถูกรางวัลเป็นประจำจนทำให้ชื่อเสียงของเจ้าโทนเนี่ย
ดังไปทั่วทุกสารทิศเลยนี่เขาไปทับแผงไหนแผงนั้นก็ขายดี
แต่ทีนี้นอกจากที่จะมีดวงแล้วมันต้องมีดวงในดวงอีกนะ
คือนอกจากเขาเลือกแผงแล้วต้องเลือกให้ถูกใบด้วยถูกไหม
นั่นน่ะสิก็ต้องเลือกว่าเจ้าขาหน้าของเจ้าโทน
มาไปทับอยู่ใบไหนขาหลังทับอยู่ตรงไหนหรือเจ้าโทนไปดมใบไหน
จะเหมาหมดแผงแล้วมั้งน่ะ ค่ะ อ่านะฮะ ที่หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันหน่อยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถกระบะมิซูบิชิทะเบียนบใบไม้ททหาร
เก้าหนึ่งหกสาม แพร่นี่คุณผู้ชมเป็นมิตซูบิชิรุ่นเก่านะคะ
ชนกับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟทะเบียนหนึ่งกไก่ครคัง
เก้าหกหนึ่งสาม แพร่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแยกบ้านแต่
ที่ตำบลนาจักรมีคนเจ็บหนึ่งรายเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยคือเขาบอกว่าสังเกตดีไหมล่ะ
เลขทะเบียนเนี่ยเลขทะเบียนมันคล้ายกันแต่ว่ามันสลับกัน
เพราะว่าคันมิซูบิชิเนี่ยเก้าหนึ่งหกสามส่วนมอเตอร์ไซค์เก้าหก
นี่มันสลับกันแล้วแปลกมากที่รถทะเบียนเลขเดียวกัน
แต่ว่าสลับตำแหน่งเนี่ยจะมาชนกันในวันใกล้วันออกสลาก
นี่เขาถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเลขไปเสี่ยงโชค
เพราะยากมากที่รถทะเบียนเลขเดียวกันสี่ตัวแต่สลับตำแหน่งเนี่ย
จะมาชนกันแบบนี้ เออ อะเดี๋ยวรอลุ้นนะคะ อืมนะครับ